สวัสดีครับวันนี้เริ่มต้นวันทำงานวันแรกนะครับหลังจากหยุดยาวสามวันติดหลายคนได้มีโอกาสไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้อากาศหนาวลมเย็นๆที่เราได้สัมผัสมาอาจจะหายหน้าหายตาไปหน่อยนะครับสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของฝนแล้วก็อากาศที่จะร้อนชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อช่วงเช้า
สังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีการก่อตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างหลังจากนี้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นในบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับนี่คือกระแสลมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่ามีการหมุนวนเข้าสู่ประเทศอินเดียนะครับเอาทั้งฝนเอาทั้งความชื้นออกไปส่วนนี้เป็นลมหนาวนะครับพัดมาถึงบริเวณกลางประเทศเลยนะครับกรุงเทพมหานครก็ได้ รับลมหนาวเหมือนกันนะครับแต่อากาศแดดร้อนหน่อยเราจึงไม่สามารถสัมผัสลมหนาวได้ชัดเจนเหมือนบริเวณ

มีลบบุรีสละบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับ
ภาคตะวันออกมีนครนายกชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนลดลงนะครับ

สุราชธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ส่วนฝั่งอันดามันก็มีภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนนะครับ
กรุงเทพเราจะกลับมาเจอฝนที่จะตกในช่วงหลังเลิกงานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ยังไงก็เตรียมวางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ